ความสูญเสียของวงการบันเทิงไทยนะคะ
สำหรับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของดาราอาวุโสผู้ทรงคุณค่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคุณอดุลดุลยรัฐนะคะ
ที่ได้เสียชีวิตลงในวัย แปดสิบสี่ ปี
ด้วยอาการปอดติดเชื้อเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
นับเป็นการสูญเสียบุคลากรทรงคุณค่าของวงการบันเทิง
เมื่อนักแสดงและผู้กำกับอาวุโสวัย แปดสิบสี่ ปี

ลูกศิษย์ลูกหาในวงการบันเทิงเคารพนับถือ
เสียชีวิตจากอาการปอดติดเชื้อเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีของวันนี้
ระหว่างเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลภูมิพล
หลังมีอาการช็อกน้ำตาลจากโรคเบาหวาน
โดยจะมีการประกอบพิธีฝังที่มัศยิตฮารูนเจริญกรุง
ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ซึ่งทางด้านคนบันเทิงรุ่นลูกรุ่นหลาน
ทั้งจ่ายศินีผู้จัดละคร

ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมไว้อาลัยต่อการจากไป
และแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวดุลยรัตน์ด้วย
ขณะที่ในวันนี้ก็มีพิธีรดน้ำและสวดอภิษฐรรมศพ
นักแสดงอาวุโสอีกหนึ่งท่านที่วัดเสมียนนารีพระอารามหลวง
คือประจวบเริกยามดีฉายาดาวร้ายผู้น่ารัก
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุพลัดตกต้นไม้เมื่อวานนี้ด้วยวัย แปดสิบสอง ปี
โดยจะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ